คุณผู้ชมคะวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นวันลอยกระทงนะคะ
พาดหัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เช้าวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการจัดงาน ในวันลอยกระทงใช่ครับ
พาดหัวไว้ว่าคือลอยกระทงมธไฟเขียวจัดมหรสบได้
แต่ไม่อนุญาตจุดพลุโคมลอยซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยนะคะ
เขาก็บอกว่าได้มีการเตรียมความพร้อมให้ทุกจังหวัดดูแลในเรื่องของความปลอดภัย
ในช่วงวันลอยกระทงคือจัดงานได้นะคะ
แต่ต้องจัดอยู่ในกรอบแล้วก็มีความเหมาะสมด้วย
เพราะว่าช่วงนี้ยังคงเป็นช่วงพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
นายกฤษฎาบุญราชประหลักกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่า
กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติสั่งการให้ทุกจังหวัดนะคะ
ความพร้อมดูแลความปลอดภัยของประชาชน
ในช่วงการจัดงานวันลอยกระทงให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเหมาะสม
ในช่วงพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยให้ผู้อำนวยการหรือเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปี สองพันห้าร้อย
ตรวจราอาคารสถานที่โป๊ะท่าเทียบเรือโดยสารหากพบสภาพที่อาจจะเกิดอันตราย
ให้รีบแจ้งหน่วยงานตามกฎหมายตรวจสอบและซ่อมแซม
ให้หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนที่จัดงานเตรียมการป้องกัน
เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติภัยจัดอุปกรณ์ช่วยชีวิตทางน้ำ
และห้ามจำหน่ายสุราโดยได้มีการกำชับนายอำเภอค่ะ
ให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
จากการจุดและปล่อยบ้างไฟพลุตะไลคมลอยคมไฟคมควัน
หรือวัตถุอื่นใดที่คล้ายคลึงตามคำสั่งหัวหน้าคอสช.
ให้นายทะเบียนท้องที่ตามกฎหมายควบคุมดูแลดอกไม้เพลิง
งวดกวดขันในการพิจารณาออกใบอนุญาตหรือต่ออายุใบอนุญาต
ให้ทำสั่งนำเข้าหรือค้าดอกไม้เพลิงนะคะ
โดยให้ทุกพื้นที่เตรียมความพร้อมค่ะทั้งเรื่องของบุคลากร
อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เป็นไปอย่างรวดเร็วและทันท่วงทีม
โดยให้เข้มงวดกวดขันการปฏิบัติตามกฎหมาย
ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนด้วยนะคะ
คือเน้นความปลอดภัย สิบ มาตรการ แล้วก็ให้จังหวัดจัดชุดเจ้าหน้าที่
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
ปฏิบัติงานร่วมกับตำรวจทหารเพื่อเฝ้าระวังสถานที่เสี่ยง
ก่อให้เกิดอัคคีภัยหรืออุบัติภัยต่างๆโดยเฉพาะอุบัติภัยทางน้ำนะคะ
จะมีการประสานกับเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกฎหมาย
ที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัด นอกจากนี้ยังมีการจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
อุปกรณ์ช่วยเหลือกู้ภัยต่างเตรียมพร้อมประจำจุดที่มีประชาชนหนาแน่น
เพื่อให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชม
หลักกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกจังหวัด รวมถึงปลัดกรุงเทพมหานคร
ให้ยึดตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน
โดยยกเลิกข้อความที่ให้งดจัดมหรสพหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบันเทิงในวันลอยกระทง
ดังนั้นหมายความว่าวันลอยกระทงจัดกิจกรรมได้ตามปกตินะคะ
เช่นงานมหรสพงานแสดงดนตรีแต่ผู้จัดงานต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมด้วย
และต้องจัดงานให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องค่ะ
คือตอนแรกมหาทัยเขามีจดหมายไปฉบับแรกก่อนนะให้งดจัดมหรสบและบันเทิง
แล้วทีนี้ทางกกลศกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
เขาบอกผ่อนปลนได้นะครับเรื่องของมหรสบความบันเทิงแต่ให้เป็นไปตามวัฒนธรรม
ใช่ค่ะแต่ว่าบางงานเขาก็ขออนุญาตแจ้งยกเลิกมานะคะ
เพื่อเป็นการถวายอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็ขออนุญาตแจ้งคุณผู้ชมมาในโอกาสนี้นะคะ